ไปมุงดูกันดีกว่าคุณสุภาษาไปมุงดู

และตัวแทนจากภาคเอกชนในประเทศจีน

ผลิตภัณฑ์ของกลุ่มอาชีพสหกรณ์บ้านพังดานตำบลนาขยาดอำเภอควนขนุนจังหวัดพัทลุง
ตัวแทนกลุ่มสากรนำมาเสนอให้กับกลุ่มนักธุรกิจจากจีน
ได้เห็นถึงคุณสมบัติต่างของหมอนใบนี้ครับ
โดยพอชายคงแก้วผู้มนวยการกลุ่มส่งเสริมและพัฒนาสากร
จังหวัดพัทธลุงบอกว่าหมอนที่ผลิตจากยางพารา
สามารถดูดซับกลิ่นสารเคมีต่างพร้อมทั้งระบายอากาศได้ดีนะคุณ

แถมยังไม่อับชื้นเหมือนหมอนที่ผลิตจากวัสดุอื่นอีกด้วย
และที่สำคัญนะครับหมอนชนิดนี้ยังป้องกันไรฝุ่น
แบคทีเรียอีกทั้งยังมีความยืดหยุ่นสูง
รองรับศีรษะได้ดีไงคุณช่วยลดการนอนกรน
รวมถึงทำให้ระบบไหลเวียนของเลือดดีขึ้นก็นอนหลับสบาย
ตื่นเช้ามาสดชื่นมาดูเช้าสดใสต่อ
หมอนที่ผลิตจากยางพาราถือเป็นการใช้ภูมิปัญญาของชาวบ้าน
ร่วมกับเทคโนโลยีในการแปรรูปยางดิบให้มีมูลค่าสูงขึ้น
ซึ่งแรงบันดาลใจในการผลิตหมอนยางพารานะครับ
เริ่มต้นจากการมองเห็นวิกฤตราคายางที่ตกต่ำ
ทำให้เกษตรกรเดือดร้อนจึงได้สร้างมูลค่าด้วยการแปรรูป
เป็นหมอนยางพาราจากวัตถุดิบน้ำยางข้นที่มีอยู่ในมือครับ
หมอนยางพาราเป็นตัวหนึ่งเป็นผลิตภัณฑ์หนึ่งของยาง
ซึ่งเราสามารถทำได้เทคโนโลยีไม่ได้ยุ่งยากอะไรมากนะครับ
แล้วก็เราสามารถทำแล้วก็เร่งกันใช้
แล้ววันนี้ครับถ้าเราส่งออกน้ำยางข้นนะครับ
เราส่งออกได้แค่กิโลนึงประมาณ สามสิบห้า บาท
แต่นี่หมอนใบหนึ่งเราใช้นับใช้ยางอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดห้า กิโล
เราสามารถส่งออกได้เป็นราคาที่ค่อนข้างที่จะเพิ่มมูลค่าขึ้นมาเยอะ
ด้านนายบัวสอนประชามรอดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดเชียงราย
ซึ่งเป็นผู้ประสานงานระหว่างกลุ่มสหกรณ์และก็เครือข่ายนักธุรกิจในจีน
มองว่าอนาคตผลิตภัณฑ์จากยางพาราจะสามารถขยาย การตลาดออกไปได้อย่างกว้างขวางในจีน
เพราะว่าสินค้าที่ผลิตจากไทยเป็นที่ยอมรับจากจีนนะว่ามีคุณภาพค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมยังมองว่าประเทศจีนวันนี้เราสามารถนอกจากเป็นหมอนแล้วเนี่ย
ยังเป็นที่นอนของเด็กที่นอนของคนพิการ เพราะว่าเมื่อกี้นี่ที่ผมคุยกับคุณชาย
เป็นผลงานการวิจัยของมหาวิทยาลัยอะไรนะฮะตะวันออก มอ เขาวิจัยมาแล้วว่าถ้าผสมถ่าน ถ่านไม้ไผ่เนี่ย
ถ้าพูดเป็นศัพท์เลิศหรูก็ชาโคจริงๆก็คือถ่านนั่นแหละ
มันสามารถทำให้เลือด ไหลได้ดีกว่าปกตินะฮะทำให้หนึ่ง ป้องกันไรฝุ่นทำให้เลือดไหลดีกว่าปกติ
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าตลาดเมืองไทยตลาดยางพาราถ้าเราทำให้เป็นเนี่ย จะไปได้ไกลเยอะนะฮะ
นายบัวสอนยังกล่าวด้วยนะคะว่านอกจากหมอนยางพาราแล้วผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรของไทย
ยังเป็นที่ต้องการอย่างมากในจีนค่ะก็เรียกร้องหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
หันมาส่งเสริมการส่งออกสินค้าและผลิตภัณฑ์ที่มีวัตถุดิบมาจากยางพาราของไทยให้มากขึ้น
เพื่อเป็นการพลิกวิกฤตราคายางพาราที่ตกต่ำอยู่ในขณะนี้นะคะ ก็ปรับตัวปรับเปลี่ยนเพิ่มมูลค่าของสินค้าจะได้ขายได้นะ คะ อืม